มีเหตุระทึกเกิดขึ้นบนรถทัวร์ที่จังหวัดชายภูมิ
พระรูปหนึ่งเอามีดจี้คอตัวเองอยู่บนรถนะคะ
แล้วก็คลุ้มคลั่งไม่ยอมลงจากรถ อ่า
เจ้าหน้าที่ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่โหยสองสามชั่วโมง
ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์หลวงพี่ท่านบอกว่า
กลัวไปไม่ทันทอดกระถิ่นเลยเครียดเอามีดจี้คอตัวเองอ่า
เจ้าหน้าที่ต้องเอาไม้งามเนี่ยมาควบคุมตัวค่ะครับ
ตำรวจสภ.เมืองเลยไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพระทองใสโพสลิดอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
ลุ้มคลั่งใช้มีดปลายแหลมยาวประมาณห้านิ้วจี้คอตัวเองบนรถทัวร์
ภายในสถานีขนส่งชัยภูมิแห่งที่หนึ่ง
แล้วก็เรียกร้องให้พนักงานขับรถนะคะ
พาไปส่งที่วัดบ้านโพทอง
ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ อืม

เดินทางมาถึงที่สถานีขนส่งชายภูมิ

ออกเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะตอนห้าทุ่ม
ผู้โดยสารเนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดคนแล้วพอมาถึงที่ตรงนี้ค่ะ
สถานีขนส่งชายภูมิแห่งที่หนึ่งเนี่ยก็เกิดอาการคลุมคลั่งเลยในรถน่ะนะคะ
อืมตำรวจก็ต้องใช้เหล็กง่ามมาควบคุมตัวเนี่ยค่ะ
แล้วก็เจรจาสองชั่วโมงกว่านะ สุดท้ายนะคะ ดาบตำรวจสมมาตรเกตหินตั้งหัวหน้า
ชุดสืบสวนต้องขึ้นไปบนรถทัวร์นี่ แล้วก็พอได้โอกาสก็เข้าชาร์จตัวเลยนะคะ
ครับ ค่ะแล้วก็นำตัวพระทองใสลงมาจากรถ นี่ ส่วนผู้โดยสาร สิบแปด คนที่อยู่บนรถทัวร์มาด้วยกัน อ่า
มาจากกรุงเทพด้วยกันเนี่ยไม่ได้รับอันตรายอะไร
เพราะเขาหนีลงมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็มาถึงชาญชาลาพอดี

หลวงพี่ท่านบอกว่าท่านเครียด
กลัวว่าจะไปทอดกระถิ่นไม่ทัน
เพราะว่าญาติโยมนิมนต์ให้ไปทอดกระถิ่นที่วัดบ้านโพทอง

ไปบอกคนขับรถว่ารีบไปส่งที่วัดสิ
คนขับรถไม่ยอมพาไปเครียดเลยเอามีดจี้คอเลย

พอรถมาจอดเขาก็ต้องมาจอดที่สถานีขนส่ง

แต่หลวงพี่บอกว่าไปให้ถึงวัดสิ

คนขับก็งงจะพาไปได้ยังไงก็ต้องมาจอดที่ขนส่ง

คนขับรถทัวร์บอกว่าโอ้โหหลวงพี่เอามีดแหลมจี้คอเดินวนไปวนมาอยู่บนรถทัวร์ตั้งนานอะ
ต้องแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
สุดท้ายก็ต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ตรวจสอบไม่มีสารเสพติดอะไรในตัวของหลวงพี่นะคะ
ก็พอสงบแล้วประสานญาติโยมให้มารับไป
ไปที่วัดไปทอดกระถิ่นไม่รู้ทันหรือเปล่า
เสียเวลาคลุมคลั่งอยู่ตั้งสองชั่วโมงกว่า